ว่าเขาเขาพูดพาดพิงสองประเด็นเรียนให้เลือก

ก็อย่างนี้ครับผมนำเรียนอย่างนี้อย่างที่คุณจอมขวัญได้พูดแล้วนะครับว่า
ต้นทุนของฝุ่นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเกิดจากภูมิอากาศนะครับ

เชียงใหม่เป็นแอ่งกระทะตรงนี้เนี่ยคุณหมพูดถูกเลยครับ
ว่าฝุ่นเนี่ยไม่ไปไหนนะครับโดยธรรมชาติมีอยู่แล้วนะครับ
ทำไมเกิดหน้านี้เยอะนะครับ เนื่องจากว่าลมมรสุมเนี่ย

อากาศผสมนิ่งมันไม่ไหล ฝุ่นไปมันก็ไม่ไปไหน
อากาศร้อนขึ้นไปข้างบนนะครับ เจออากาศเย็นมันเหมือนครอบกระทะไว้
ประกอบภูเขาล้อมรอบนะครับ โดยสภาพฝุ่นที่อยู่ที่นี่มากที่สุด

พอฝนตกมากๆนะครับฝุ่นก็จะหายไปหรือเจือจางไปโดยโดยธรรมชาติ

ทีนี้พอมาถึงในความพอเป็นหลักธรรมชาติเนี่ย
เราควบคุมธรรมชาติไม่ได้นะครับนะครับแต่แต่เราพยายามที่จะแก้ไข
หรือส่งเสริมอะไรต่างๆ ที่ทำให้ฝุ่นลดลง
อย่าบอกรัฐบาลไม่ทำถ้าท่านลงสนามบินเชียงใหม่นะครับ

จอดเต็มสนามบินเลย จอดรออะไรไหมครับ

ณเวลานี้ทำไม่ได้ครับเนื่องจากว่าอากาศร้อนจัดนะครับ

เมื่อไหร่สภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับ
ทำทันทีรัฐบาลทำทันทีนะครับ

หมูแพงไก่แพงไม่มีจะกินนะครับ
วันนี้อุตสาหกรรมอาหารของเรานั้นดีมากนะครับ
ประชาชนท่านเข้าถึงการบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยได้มากขึ้น
ไม่ว่าเป็นหมูเป็นไก่เป็นปลานะครับเป็นเป็นอาหารที่บริโภคได้ทั่วไป
สมัยก่อนนั้นกลายเป็นอาหารเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนในอดีตนะ
มัยผมเด็กๆนั้นพวกนี้เป็นอาหารของคนรวยนะครับ
วันนี้พวกเราสามารถพูดใจเพราะฉะนั้นต้องมองหลาย ๆ ด้าน
มองให้รอบด้านผมไม่ได้ไปไปไปบ่อยชนแต่ว่าเรานักการเมือง
ต้องเลิกเลิกโยนบาปให้เอกชน วันหนึ่งข้างหน้า
วันเวลาคุณจะแก้ปัญหาเรื่องนี้คุณก็ไปส่งเสริมให้เขาทำแบบนี้
พอทำอย่างนี้สำเร็จปุ๊บมีปัญหาเรื่องนี้คุณก็ไปโทษเขา
อันนี้ไม่ได้นะครับปัญหานี้ผมเจอมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยว

เสหิกำลังจะบอกว่าอย่าไปอย่าไปโยนบาปให้บริษัทเอกชน
ถูกไหมแล้วก็ลึกที่สุดที่เป็นสาเหตุที่เสหีพูดคือแอ่งกระทะของพื้นที่เหรอคะ พี่
อย่างนี้ครับคุณจอมขวัญครับคุณจอมร่วมร่วมดีเบตด้วยป่ะครับ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับผมจะอธิบายต่อไปครับ ครับเมื่อกี้ผมพูดให้ฟังนะครับว่า เชิญค่ะ
เมื่อเราแก้ในเรื่องของธรรมชาติไม่ได้

ในการทำไฟฝุ่นที่เกิดขึ้นจากอะไรนะครับ

เรามีเอกราชของประเทศเราเขาก็มีเอกราชของประเทศเขา

นอกประเทศยิ่งต้องใช้ขอความร่วมมือใหญ่

อย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับประชาชนนะครับ
คนนั้น เก้าสิบเก้า คนให้ความร่วมมือไม่เผานะครับ
แค่หนึ่งคนเผาก็เป็นเรื่องแล้วนะครับ

คิดว่าการเผานั้นเป็นวิถีชีวิตประจำวันนะครับ
เคยเผาได้ก็เผา เพราะอะไรการเผามันง่ายนะครับ
ตั้งแต่ครัวเรือนไปเผาขยะเผาแรงต่างไปนะครับ

จนถึงภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรก็เผาหมดถูกไหมครับ

เราต้องความรู้เขาแล้วก็มีกฎหมายบังคับใช้ในบางส่วน

ทำจิตไม่เกิดสิ่งหมายความว่าความร่วมมือให้เขามีความคิดว่า

ไม่เดี๋ยวก่อน ดิฉันต้องคุมเวลาเผาอะไรก็

ฉันจะถามว่าตกลงเสหิกำลังจะบอกว่า
รากของปัญหาที่ลึกที่สุดอยู่ตรงไหนคะ

ปัญหาจริงๆนั่นคือเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ
แต่วันนี้ที่เกิดปัญหาที่เกิดจากประชาชนจริงๆนะครับกายภาพนะ
ที่เราฝุ่นเราเพิ่มขึ้นจากการดำรงชีวิตของประชาชนเรานะครับ
อันนี้หนึ่งธรรมชาติก็คือในเรื่องไฟป่า

เราต้องสร้างหน่วยป้องกันไฟป่าที่เข้มแข็งนะครับ
วันนี้ต้องมีเทคโนโลยีและวิชาการเข้ามาส่งเสริมฮะ

ที่อยู่ในบริเวณที่ มีป่านะครับต่างๆนะครับนะครับ อันนี้ให้เขามี ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะมีอุปกรณ์ต่างมีการอบรมให้เจ้าที่ของเขานั้น
ได้เข้าใจ ในเรื่องของการดับไฟป่านะครับเพื่อช่วยเจ้าที่ของใจ อะ
ภาคภาครัฐอุทยาน ต่างๆจะดับไฟป่านะครับ แล้วต่อที่ผมอะ ค่ะเดี๋ยว
ไม่ไม่มีช่องเข้ามันเลยจะ พูดทับกัน เดี๋ยวก่อน จะบอกว่าเดี๋ยวอะได้ครับอันนี้ ต่อไปนะครับผมเรียนเลย นะครับ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ใช้สิทธิ์ พาดพิง ซึ่งพูด ไปแล้ว ทั้งสองเรื่องถูกไหมมีมี ขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงผมขอนิดอาทิตย์เดียวฮะอีก

ท่านประยุทธ์นั้นส่งเสริมในเรื่องของรถไฟฟ้ามากนะครับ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
มีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือพบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมืองเวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์คุณเป็นผู้ตัดสิน